มาดูเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ
เกิดขึ้นในห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งที่สงขลา
แล้วก็รถเสียหลักไปชนรถคันอื่นสี่คันรวด
ก่อนที่จะขับพุ่งไปชนในร้านเครื่องเสียงจนพังเละเลย

นี่เป็นเหตุการณ์ระทึกเกิดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่ครับ
รถเก๋งสีแดงที่คุณผู้ชมเห็น
พุ่งชนรถที่จอดอยู่บริเวณลานจอดรถเสียหายไปสี่คัน
ก่อนที่จะพุ่งชนร้านเครื่องเสียงที่ตั้งอยู่บริเวณลานจอดรถด้านนอกของห้าง

และเกือบจะพุ่งไปชนกระจกทะลุเข้าไปในห้างอีกนะครับ
โดยด้านหน้ารถรถเก๋งไม่เสียหายมาก
และผู้ขับรถเก่งคันนี้เป็นผู้หญิงอายุประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ปีปลอดภัยนะครับ
เหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
จากการสอบถามนายสุติพันธ์มีกูลเจ้าของร้านเครื่องเสียง
เล่าให้ฟังว่าช่วงเกิดเหตุรถเก๋งสีแดงคันนี้
ถอยหลังออกจากที่จอดรถก่อนที่จะพุ่งเข้ามาภายในร้าน
ซึ่งขณะนั้นเองตัวเขาแล้วก็ลูกน้องนั่งอยู่กันสามคน
พากันวิ่งหนีกระเจิงเลยครับวิ่งหนีได้ทันนะฮะ
ส่วนความเสียหายในร้านก็อย่างที่เห็นเละเลยประมาณ สามถึงสี่ แสนบาทนะครับ
เพราะว่ามีแต่อุปกรณ์ต่างที่มีราคานะครับ
หลังเกิดเหตุนะครับทางบริษัทประกันเข้ามาเคลียร์ค่าเสียหาย
กับรถที่ถูกชนทั้งสี่คันทันทีนะครับ
รวมถึงทางห้างก็เข้ามาเคลียร์พื้นที่
แล้วก็ประกันก็ยังต้องเคลียร์ความเสียหายของร้านเครื่องเสียงอีกด้วยนะครับ
ส่วนสาเหตุคาดว่าหญิงสูงอายุคุณป้าท่านนี้น่าจะขับรถออกมาจากที่จอด
คือถอยหลังออกมา อาจจะไปเหยียบคันเร่งแทนที่จะเหยียบเบรก ค่ะ
ตกออกตกใจไงคุณรถเลยพุ่งอย่างเร็ว
จากนั้นตกใจยิ่งกว่าเดิมทำอะไรไม่ถูกครับ
รถพุ่งชนอีกสี่คันแล้วก็มาหยุดตรงที่ร้านเครื่องเสียง
พังเละเสียหายแบบนี้โชคดีที่ยังไม่ทะลุเข้าไปในห้างด้วยนะครับ
แล้วก็โชคดีที่อาการของผู้ขับรถทั้งสี่คันรวมถึงคุณป้าเนี่ยปลอดภัย